เข้าใจว่าช่วงนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอยู่ไปนานก็ต้องหากิจกรรมทำแก้เครียด
ก็จะมีเต้นบ้างร้องเพลงลิปซิงค์คอฟเวอร์เพลงอะไรต่าง
คือถึงขั้นต้องไปตรวจสอบว่าใช่พระใช่ไหม
เนี่ยคุณภาคภูมิ มันได้ไหมอะ โอ้โห

ใช่แล้วด้วยเพลงที่ร้องลิปซิงค์โคเวอร์ท่าทางอะ

พูดเรื่องของพระธรรมคำสอนอะไรพวกอันนี้ได้

ใช่ค่ะนี่คือเพลงของคุณสิริพรอำไพพงศ์นะคะ

ก็เพลงเขาเพราะดีคนก็จะมาลิปซิงค์มา cover แต่พระจะมา cover ไม่ได้ค่ะ
วิจารณ์กันหนักมากจริงค่ะ
มันก็อยู่ที่ว่าหนึ่งคือใช่พระจริงหรือเปล่า

หรือว่าแค่หาอะไรมาคลุมใช่ไหมพอดูตรงอันไม่รู้สึกเป็นเงามืด
หรือว่าจะเป็นผมก็ไม่รู้ดำข้างหลังเอาเป็นเงาเป็นเงามืด
ค่ะแล้วก็เห็นมันเห็นไม่เต็มตัวด้วยเนอะ
เห็นแค่อย่างเงี้ แม่ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามเกี่ยวกับเรื่องของกฎเกณฑ์ทางสงฆ์
เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ไปนะครับถามไปยังท่านพระครูอนุกูลศาสนกิจ
จ้าวาดวัดสาราสารปูนวรวิหารนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ
ท่านบอกว่าพอเห็นคลิปนี้แล้วบอกได้เลยว่าไม่สมควรอย่างยิ่ง
ที่พระจะออกมาทำลิปซิงค์ร้องเพลงแบบนี้แล้วไปโพสต์ลงโซเชียลแบบนี้
นี่เป็นการไม่สำรวมนะครับถ้าหากเป็นพระจริงนะ
อ่าถ้าอยู่ในพระนครศรียุธยาด้วยแต่ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะ
เอาเป็นว่าถ้าจริงเนี่ยนะก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
เอาผิดทางวินัยสงฆ์กันเลยล่ะนะครับอ่าเพราะว่ามันไม่เหมาะสมจริงจริงนะครับ
แต่ตอนนี้เบื้องต้น ยังไม่พบหรือมีข้อมูลว่าเป็นพระสงฆ์ในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาหรือเปล่า ทุกอย่าง ตัวแบบมีภาพ ตามที่คลิปและทั้งสื่อที่ได้ออกมานี่ เป็นภาพที่เสียหายกับพระศาสนาอย่างร้ายแรงถือว่า ไม่สำรวมไม่ปฏิบัติตามสมณะสารูป ถึงแม้ว่า จะเป็นอาบัติมันไม่มาก
สามารถให้ลาสิกขาได้ เพราะว่าอาบัติเล็กๆน้อยๆบางทีพระหนุ่มเณรน้อยอาจคิดว่าไม่เป็นไร
แต่ผลสุดท้ายก็คือความเสียหายหรือโลกวัชชะเนี่ยทำให้รับโทษอันสูงสุดได้
ถ้าพระใหม่พระหนุ่มอันนี้อภัยได้ปรงอาบัติได้
แต่ถ้าเป็นพระจริงแล้วทำแบบนี้ทำจนเป็นอาจินทำแล้วทำอีกทำผิดแล้วผิดอีก
แบบนี้ พระครู อนุกูลศาสนกิจท่านบอกว่า มีสิทธิ์ที่จะให้ตั้งคณะกรรมการแล้วก็ให้ศึกได้เลย
อย่าอยู่เป็นพระเลยแบบนี้ส่วนถ้าไม่ใช่พระเป็นคนเป็นคารวาสเป็นบุคคลทั่วไป
แล้วแต่งกายเรียนแบบ อ่ายิ่งต้องโดนอีกเหมือนกัน อย่างนี้ก็โดนได้ฮะแจ้งดำเนินคดีตามกฎหมายได้
เพราะถือว่าทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสียแล้วก็เป็นการแต่งกายเรียนแบบสงฆ์
เพราะฉะนั้นบอกได้คำเดียวว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่เหมาะไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง